สืบเนื่องจากที่มีการเสนอข่าวของสื่อมวลชน
เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติ
ของประเทศเยอรมันได้มีการเปิดเผยข้อมูล
ซึ่งพบว่ามีผู้นำนะครับประเทศต่างๆในปัจจุบัน สิบสอง ประเทศ
นักการเมืองกว่า สองร้อย คน ธนาคารใหญ่กว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง
และมีรายชื่อคนไทย ยี่สิบเอ็ด คนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่ผ่านมานะฮะสำนักงานปปงได้มีการดำเนินการ
ด้วยบูรณาการข้อมูลกับเครือข่ายการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินข้ามชาติทั่วโลก
มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ซึ่งกรณีที่เป็นข่าวนั้นก็เนื่องจากแหล่งข่าว
ที่เปิดเผยรายชื่อไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ
เราก็จำเป็นที่จะต้องประสานงานไปยังแหล่งที่มาของข้อมูล
ซึ่งเราได้มีการ ตรวจสอบไปแล้วนะครับขณะนี้
เท่าที่เราตรวจสอบไปนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
อีกอันหนึ่ง นะที่เราตรวจสอบไป ในขณะนี้ก็คือเราส่งไปที่

นอกจากนั้นเราก็ตรวจสอบไปยัง

คัญ สิ่งที่เราได้ตรวจสอบไปขณะนี้

อย่างเช่นปานามาตอบมาแล้วนะครับ
ปานามาเองก็คงจะถูกตรวจสอบจากทุกประเทศต่างๆทั่วโลกนับร้อยราย
เขาก็ตอบเรามาอย่างน้อยเขาก็ได้รับทราบแล้วว่า
ปปงไทยเนี่ยขอความร่วมมือในการสอบทานยืนยืนยันข้อมูลไป
ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าการสอบสวนทางปานามามีชัดเจน
ความชัดเจนอย่างไรเขาก็คงจะต้องแจ้งให้เราทราบ
อย่างน้อยเขาก็รับรู้แล้วว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการ

สำหรับประเทศอื่นนั้นเข้าใจว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูล
เราได้สอบถามไปแล้วยังไม่มีคำตอบ
นี่เนื่องจากข้อมูลต่างๆที่ปรากฏเนี่ยมีชื่อคนไทย ยี่สิบเอ็ด คน
พบว่ามีรายชื่อบุคคลและนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ รายชื่อ
นะครับแบ่งเป็นรายชื่อคนไทย สี่ร้อยสิบเอ็ด รายชื่อ
ต่างชาติ สองร้อยหกสิบสอง นะนิติบุคคล สี่สิบหก บริษัท
แล้วก็มีรายชื่อซ้ำอยู่ หกสิบเอ็ด รายชื่อ
ซึ่งจริงๆแล้วจากการตรวจสอบโดยทั่วไป
บุคคลก็ดีนิติบุคคลก็ดี
เข้าใจว่าจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุน
ในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่พบนะครับในเรื่องของการกระทำความผิดกฎหมายในขณะนี้
อย่างไรก็ดีเนี่ยจากการตรวจสอบข้อมูล
ก็เป็นข้อมูลที่เป็นข่าวนะฮะเป็นแต่เพียงข่าวเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการยืนยันข้อมูลจากสำนักข่าวใด
ทั้งในประเทศไทยแล้วก็สำนักข่าวในต่างประเทศ
ซึ่งอย่างที่ผมได้นำเสนอไป
นะครับถ้าเขายืนยันมานะครับว่าเป็นที่มาของข้อมูล
เราก็ดำเนินการตรวจสอบในทางลึกต่อไปด้วย
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะผมต้องเรียนทำความเข้าใจว่า
การที่เราจะไปตรวจสอบเพื่อเอาผิดเอาโทษกับใครเนี่ย
มันก็ต้องมีความชัดเจนว่ามีความผิดมูลฐานเกิดขึ้น

แต่เท่าที่เราได้มีการประสานงาน
นะครับแล้วก็ตรวจสอบจากข้อมูลข่าวต่างๆนั้น
หลายประเทศก็ได้มีความเคลื่อนไหวในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับต่างๆ
ซึ่งของประเทศไทยนั้นเราก็ได้ดำเนินการไปบ้างพอสมควร
ในส่วนที่ระหว่างรอเราก็อาจจะตรวจสอบในเรื่องข้อมูลเบื้องต้น
ตรวจสอบไปยังหน่วยงานต่างๆในต่างประเทศในขณะนี้
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อาจจะแจ้งความคืบหน้า
ให้ท่านได้ว่าตรวจสอบใครที่ใดคืบหน้าอย่างไร

อยากจะเรียนว่าบุคคลที่ปรากฏเป็นข่าวอาจจะ
ชื่อจริงๆก็ได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ หลังจากที่เป็นข่าวในช่วงแรกเนี่ยปรากฏว่ามีคนไทย ยี่สิบเอ็ด คน
แต่พอปปงไปตรวจจริงๆเนี่ย
ก็พบเพียง สิบหก รายอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยยังไม่ชัดเจน

ซึ่งอันนี้ข้อมูลอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ผู้สื่อข่าวไว้ด้วย
อันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากข่าวนะครับ
ที่เราทำมาทั้งหมดว่ามีใครบ้าง

อันนี้เราไม่มีรายชื่อบุคคลนะฮะ

อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวที่เราทำไว้ให้

เพื่อที่จะยืนยันความถูกต้องของข้อมูลต่างๆ

แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากข่าวที่เราได้ทำมา
เบื้องต้นนะผมก็วิเคราะห์จากข่าวเหมือนกับที่ท่านนะ
ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบเชิงลึก
ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากฐานข้อมูลข่าวต่างๆที่มีมานะฮะ
เราพบว่า ทั้งหมดเนี่ยจากเจ็ดร้อยแปดสิบนี่มีชื่อซ้ำ
จริงก็เหลือเป็นคนไทยนะครับ
ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้า รายชื่อ และเป็นคนไทย สี่ร้อยสิบเอ็ด รายชื่อ
อันนี้ผมผมทำเป็นข่าวแจกให้ท่านทั้งหลายได้ได้รับทราบด้วยนะครับ
นั้นก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรนะ

ก็คิดว่าก็คงจะได้แนวตามนี้ครับ
คืออย่างนี้ ข้อมูลอันนี้พูดกันตามข่าวนะ แล้วก็ปปงก็วิเคราะห์ข่าวของเราเหมือนกัน
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องความชัดเจนของข่าวเพื่อไม่ให้สับสน
เพราะผมคิดว่าหลายข่าวหลายสำนักก็จะออกมาคนละทิศละทาง
เราก็รวบรวมทั้งหมดแล้วมาทำแล้วก็ประสานงานกับหน่วยต่างประเทศ
เท่าที่เราทำในขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างเช่นในข่าวออกตอนแรกว่า ยี่สิบเอ็ด
เราตรวจจริงๆเหลือสิบหกนะอย่างนี้ เหลือสิบหกนะครับรายชื่อผมไม่เปิดเผยนะฮะผมเรียนว่าเป็นเรื่องของบุคคลนะแล้วเราก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขาทำผิดหรือไม่เพราะนั้น
เราคงไม่พูดเรื่องรายชื่อในตอนนี้นะครับ อะไร
ครับ คือชื่อที่ปรากฏเป็นข่าวครั้งแรกใน ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าหลังจากที่เราตรวจสอบจริงๆเนี่ย
เราพบแค่สิบหก อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ย

ตามนี้ทั้งหมดก็เป็น เจ็ดร้อยสิบเก้า รายชื่อ อันนี้คนไทยนะฮะ
แต่เราพบจริงๆสิบหกตอนนี้ที่เราพบนะฮะ
อะไรครับ รายชื่อพวกนี้สามารถหาได้ตามสื่อทั่วไป
ไม่ต้องให้ปปงส่งให้หรอกครับท่านก็มีนะฮะ
แต่ผมก็ถึงบอกสิ่งที่ผมตอบเนี่ยคือผมบอกว่าเป็นข่าว ยี่สิบเอ็ด
ก็หากันเราก็หาทั้งหมดก็ confirm อยู่แค่
สิบหก เพราะฉะนั้นระหว่าง ยี่สิบเอ็ด กับ สิบหก เนี่ยผมก็ต้องให้เจ้าของข้อมูลเนี่ย
เขา confirm มานะว่ามันเท่าไหร่แน่แล้วมันคือใครแน่
แต่ปปงคงไม่ระบุชื่อและก็ไม่เปิดเผยชื่อ
เพราะเป็นเรื่องที่กระทบนะครับกับตัวบุคคลนะ
เขาอาจจะทำธุรกิจที่ถูกต้องไม่ได้ทุจริตไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
เพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบเหมือนเขาเป็นผู้ทำผิดนะคงจะไม่ใช่นะครับ อะไรนะ

เป็นเป็นคนเป็นคน เป็นบุคคลใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บริษัท คนไทย

บุคคล เอ่อใช้ในการตรวจสอบอะค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ เอ่อถาม
คือขณะนี้ในสิ่งที่เราทำเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องรอทางทางไซตุงเนี่ย
นะครับเราขอข้อมูลเขาด้วย เราไม่ได้ขอเยอะขอเฉพาะฝ่ายไทยนะ
เขาก็อาจจะไม่มากถ้าเขาส่งมาให้ก็ชัดเจน
ผมจะยืนยันให้ทราบเลยว่าเท่าไหร่แน่

ครับ เป็นการจดทะเบียนในสาขาประเทศไทยหรือว่าจดที่ปานามา คือ
คือรายชื่อที่เราตรวจพบเนี่ยนะฮะ สิบหก คนล่าสุดเนี่ย
มีชื่อและมีบริษัท แล้วก็มีประเทศที่ไปจดทะเบียนอยู่

ผมขอให้ทางต้นเดี๋ยวนะฮะผมขอให้ทางต้น
ต้นต้นตอข่าวเนี่ยยืนยันข้อมูลมาก่อน ถามฮะ

รายชื่อ สิบหก คนไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทยเลย
มีบางบริษัทซึ่งเรายังตรวจสอบอยู่ว่าจดทะเบียนในประเทศ
อะไร อยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ อ่าไม่ไม่
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยครับ

เดี๋ยวทีละคน

เอาอันแรกก่อน ถ้าเราจะดูว่าเป็นความผิดสำหรับปปง.
ก็คือเรื่องของความผิดมูลฐาน นะ
ถ้าผิดมูลฐานได้เงินมาจากการกระทำความผิดเราดำเนินการ
เกี่ยวกับภาษีไม่ใช่ความผิดมูลฐานของป.
งครับขออนุญาตพูดผิด ในส่วนของปปงเองมีการทำงานร่วมกับทางสรรพากร
ไหมคะในในเรื่องของการแชร์ข้อมูล ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราตรวจพบคดีใดก็ตามนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าเราพบว่ามีการทำธุรกรรมที่สงสัย
นะครับแล้วมีการได้มาของทรัพย์สินที่ไม่อาจชี้แจงได้

นะฮะ ครับเชิญถามฮะครับสิบหกรายชื่อที่ตรวจสอบไปแล้วเบื้องต้นแล้วยังไม่อาจชี้ชัดว่าต้องผิดจริงตรงนี้ปปงตรวจสอบในส่วนของเรื่องอะไรบ้าง

ก็คือเรื่องธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย อันนี้เราตรวจได้อยู่แล้ว
รวมทั้งเราก็จะสอบถามนะไปยังปปงประเทศต่างๆ
ว่ามีธุรกรรมที่มีเหตุควรสงสัยไหม
อันนี้คือหลักทั่วไปที่ปปงทั่วโลกเราทำกัน
ครับ ที่ระบุว่ายังไม่อาจชี้ชัดแสดงว่ามีมูลหรือเปล่าฮะ ไม่ทราบ นะ
ว่าถามว่ามีมูลไหมเนี่ยคือเรายังไม่ทราบเลย
ในขณะนี้เพียงแต่ว่าเราตรวจสอบทั่วไปตามข่าว
แต่ว่าจะยืนยันดำเนินการในทางลึกเนี่ยคงต้องมีการยืนยันข้อมูลก่อน
ขอโทษนะคะแล้วจาก ปปกไทยมีความน่าเชื่อถือกับปานามาตัวนี้มากน้อยแค่ไหนครับ ปานามา
ที่เราตรวจสอบไปนะครับเป็นหน่วยงานปปงของปานามา
ความเชื่อถือก็คือเป็นหน่วยราชการของปานามา
ซึ่งเขารับรู้แล้วว่าขณะนี้
สิ่งที่เราถามไปเนี่ยเขารับรู้รับทราบแล้ว

นะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีมีชื่อที่มันหลุดออกมานะคะสำหรับคนไทยเองเนี่ยก็จะค่อนข้าง high profile ไม่ว่าจะเป็น businessman หรือว่าจะเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับในหน่วยงานราชการเองด้วยนะคะครับครับ
ความมั่นใจให้กับคนได้ยังไง ในในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนว่าเราทำอย่างถูกต้องค่ะเพราะว่า บอกว่า อ๋อ ครับ

ทางเอ่อสำหรับสาธารณชนได้ จะสร้างความมั่นใจได้ยังไงคะตรงนี้ ครับ ครับ

ความผิดมูลฐานเนี่ยถ้าคนทำผิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนย่อมรู้ได้

ที่เป็นความผิดเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ย่อมรู้ได้อยู่แล้ว

นี่ในกระบวนการสืบสวนนี่ที่ผมเรียนว่าเป็นทางลับเนี่ย
เราคงไม่สามารถเอาข้อมูลมาแฉ ว่าเขาทำยังไงนะครับอะไรยังไง

ซึ่งเราเราจะไปบอกว่าเนี่ยเขาทำผิดแล้วเอาข้อมูลเข้ามาแฉ
เขาทำยังไงไงยังไม่ใช่นะ
เพราะว่ามันต้องเปิดโอกาสให้เขามาชี้แจง
หมายว่าในขั้นตอนการสืบสวนเนี่ยเราก็ต้อง
เมื่อมีข้อเหตุอันควรสงสัยนะเราก็ต้องให้เขามาชี้แจงในระดับหนึ่งก่อนนะ

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเปิดโอกาสให้เขาพอสมควร
เราคงยังไม่ดำเนินการอะไรในตอนลึกในขณะนี้ครับ
คืออันนี้เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้กับสาธารณชนมากกว่า
ผมเรียนว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยปปงเราทำงานตรงไปตรงมาตลอดนะ
ซึ่งท่านจะเห็นว่าในข่าวต่างๆก็ดีเนี่ยผมแถลงไปอะไรไปก็ดี
นะครับและในหลายเรื่องที่เราบอกว่าเราดำเนินการเราก็ดำเนินการจริงๆ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ยินข่าวแต่ว่าเรายึดแล้วเราบอกเลย
เราจะยึดเนี่ยเราจะบอกก่อนไม่ได้หรอกครับ
เรายึดแล้วเนี่ยเราถึงจะเป็นข่าวเราจะบอกให้
หลายข่าวก็ตามนะลองสงสัยถามได้ฮะ
เราอยู่ดำเนินการเราก็ทำแล้วเรายึดเราถึง
นะครับ ท่านครับ
จาก สิบหก รายครับ ในจำนวน สี่ร้อย กว่ารายที่เราเช็คครับ มีรายชื่อของ
นักการเมืองอดีตนักการเมืองหรือว่านักธุรกิจที่มีชื่อเสียง มีหมดนะฮะที่พูดเนี่ย

เพียงแต่ว่าบุคคลที่ถามเนี่ย เอ่อ เอ่อ เขาเนี่ยมีชื่อเป็นหุ้นส่วนบ้าง
ภาษาไทยตามกฎหมายเรียกว่าผู้รับประโยชน์ที่แท้จริง
ภาษาบ้านๆที่เข้าใจคือผู้รับประโยชน์เบื้องหลังนั่นแหละนะ
คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
ในบรรดาบริษัทเหล่านั้น แต่บริษัทเหล่านั้นเนี่ย
ไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย แต่ผมจะสอบยันอีกทีว่า
บริษัทเหล่านั้นจดไหมแต่เท่าที่เราทราบในขณะนี้
ไม่ได้จดในประเทศไทยจากเป็นข่าวนะฮะ
อ่าไม่ไม่แน่ใจ
คิดว่าไม่ใช่นะ ท่านคะแล้วสิบ หกคน เราเรามีชื่อแล้วเนี่ยเราได้ติดต่อไปหาบุคคลนี้แล้วหรือยังคะ อาทิตย์ละคน
ไม่ครับ คือคือต้องเรียนว่าผมยังไม่ไป ดำเนินการอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับสิทธิส่วนบุคคลของเขา
ดอยตุงก่อน คือท่านท่านบอกเองว่าในเว็บไซต์มันมีตั้ง สี่ร้อย กว่าชื่อที่เป็นบุคคลและ นิติบุคคล สี่
ทำไมเอ่อตามข่าวนี้เอ็ดตอนนี้เช็คแล้ว สิบหก ทำไมถึงว่าเหลือแค่ สิบหก คนถึงถึงกลายมาเป็นข่าวเหลือแค่ สิบหก คน มันมีมีอะไรที่มัน อะ โอเคคือ คืออย่าง

มีรายชื่อตามนี้ที่เดี๋ยวผมจะแจกให้ก็ไปเอาตัวเลขชัดๆกันเองแล้วกันนะฮะ
เขาทำของเขาอยู่ ก็ไม่ได้หมายว่าคนเหล่านี้จะผิด นะครับก็เป็นบุคคลที่เขาติดตามกันก็เป็นเรื่องของข่าว
เพราะผมเห็นสำนักข่าวหนึ่งพูดจำนวนนี้ อันนี้พูดจำนวนนั้น อันนั้นพูดจำนวนนี้
ผมก็เอามาทำเนี่ยชัดเจนมันเป็นอย่างนี้เราสรุปให้ฟังเลย
อันนี้อันแรกก่อน นะแต่สำหรับ ยี่สิบเอ็ด คนแล้วที่เราตรวจพบ สิบหก เนี่ย

คนที่ปรากฏรายชื่อมาสอบสวนก่อนไหมครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าหลักการการตรวจสอบเนี่ยถ้าปรากฏราย
ทะเบียนบริหารนอกอาณาเขตเนี่ยต้องตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีความผิดปกตินะครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมตอบย้อนไปอันแรกนะ
หนึ่งผมต้องได้รับการยืนยันข้อมูลก่อน
กับไซตุงก่อนว่าคุณยืนยันไหมอันนี้อันแรก
ถ้าคุณยืนยันนะ เราก็จึงจะเริ่มกระบวนการสืบสวน
แต่ในส่วนของเราเองเราทำของเราได้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนสิทธิของบุคคลอื่น อันนี้
ฐานข้อมูลเรามีเราทำของเราไปโดยไม่ต้องรอแต่ผมเปิดเผยไม่ได้ไงที่ผมเรียนไว้ ถูกไหมฮะแต่เราจะไปสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาผิดเนี่ยมันไม่ได้ จนกว่าจะมีการกระทำความผิด
หรือในสิ่งที่เราตรวจสอบคือรายงานธุรกรรมของเราเอง
หรือรายงานธุรกรรมในต่างประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆเนี่ยเขาให้ได้
แต่นะการตรวจสอบไปต่างประเทศแหล่งข้อมูลต้องยืนยันข้อมูลให้เราก่อนไม่ใช่ข่าว
มันต้องเป็นข้อมูลที่ชัดเจนยืนยันได้ไม่ใช่ข่าว
ผมจะไปอ้างข่าวในต่างประเทศเขาก็ไม่ทำให้
แล้วอำนาจปปงเรียกสอบได้
ต้องชัดเจนก่อนไงครับในเรื่องของความผิดมูลฐาน
หรือเหตุอันควรสงสัยที่เกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐาน
หรือความผิดฐานฟอกเงิน
ต้องมีเหตุฮะจะเป็นภาษีเนี่ยเราคงไม่ดำเนินการ

ถ้าเป็นภาษีนี่คือสรรพากร สรรพ
ก่อนครับ จะเป็นการฟอกเงินเมื่อมีการทำผิด นะ
แล้วได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สิน
เราจึงจะ ดำเนินการในเรื่องของการยื่นอายัดทรัพย์
เขาก็ต้องชี้แจงก่อนเราจะไปยึดเขาทั้งหมดไม่ได้หรอกครับ

ทุกครั้งที่ปปงแถลงข่าวเนี่ย

เราตรวจสอบแล้วว่าใช่ชัดเจนเราจึงยึดไง
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน

ยังไม่ไปไกลถึงขั้นของการยึดอายัดทรัพย์
แต่เป็นคงคงเป็นเพียงเรื่องหนึ่งยืนยันความชัดเจนนะครับ
ตรวจสอบชัดเจนเราจึงดำเนินการต่อไป
แต่ว่าเราก็ไม่ได้รอสิ่งที่เราทำได้เช่นตรวจสอบธุรกรรมสงสัยนะครับ
อันนี้เราทำของเราได้ก่อนนะครับโดยโดยไม่ต้องรอ
เพราะเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้จากข้อมูลที่เรามีอยู่เดิมอยู่แล้ว

ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ท่านเมื่อกี้ท่านบอก
รายชื่อใหม่ มีเป็นรายชื่อซึ่งซ้ำกับฐานข้อมูลเดิมใน เจ็ดร้อยสิบเก้า เจ็ดสิบหก ที่อยู่ในอยู่ใน เจ็ดเจ็ดเก้า ด้วยใช่ไหมฮะ ใช่
เป็นข้อมูลที่เขาทำมาแล้วตั้งแต่ปีห้าหก
บอก ยี่สิบเอ็ด ผมหาจริงๆก็เจอได้แค่ สิบหก เนี่ยผมก็คิดว่าต้องยืนยันความชัดเจน
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างไอ้ที่ไร่ที่เหลือมันหายไปไหน
เขาต้องยืนยันมาถ้าเกิดต้นตอเขาบอกยี่สิบเอ็ดผมก็ต้องตั้งฐานว่า
ถูกไหมฮะ แสดงว่าใน สิบหก จะไม่มีเกินไอ้เจ็ดร้อยสิบเก้า ซึ่งเคยเปิดไปแล้วอยู่ในนี้อยู่ในนี้ผม
ผมรีเช็คแล้วผมเช็คข้อมูลให้แล้วอยู่หมด